กำหนดไว้ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องมี
สัญชาติไทย ถ้าบุคคลใดได้สัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ

มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง
ซึ่งถ้าเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ใครที่เกิดก่อน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สอง
ก็ถือเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้ว
เป็นเวลาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน นับถึงวันเลือกตั้ง
แต่หากเป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช
หรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย
วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ
ถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้
เนื่องจากมีเหตุผลอันสมควร
จะต้องแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ต่อบุคคลซึ่งคณะกรรมการแต่งตั้งไว้ในแต่ละเขตเลือกตั้ง
ภายใน เจ็ด วัน ก่อนวันเลือกตั้ง
หรือภายใน เจ็ด วันนับแต่วันเลือกตั้ง
หากไม่แจ้งก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ต่างๆ
เช่นยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสส.
สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้านเป็นเวลาสองปี